คุณผู้ชมตามดูเรื่องนี้กันค่ะดิฉันเชื่อว่าหลายท่านก็ตามดูว่าเรื่องนี้จะจบยังไงนะคะ
โอนเงินผิดบัญชีสามแสนแต่ว่าปลายทางเนี่ยเบิกเงินไปใช้หมดแล้ว
แล้วบอกไม่มีจ่ายหรอกยอมติดคุก
โอ้โห เรื่องนี้เป็นประเด็นเลยนะคะ กรณีที่ผู้หญิงชาวบุรีรัมย์ นะคะโอนเงินไปสามแสนนะคะ ฮะ
ผู้หญิงที่บุรีรำได้รับโอนเงินมาสามแสนจากผู้หญิงที่สมุทรสาคร
คือตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะผู้สื่อข่าวก็ตามไปที่บ้านเจอแต่สามีค่ะ
คุณวิราวัลชวดพงศ์ค่ะอายุสี่สิบปีอยู่ที่สมุทรสาครร้องกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าโอนเงินสามแสนบาทผิดบัญชีไปไปเข้าบัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่บุรีรำ
เธอก็ติดต่อประสานงานกับธนาคารแต่ก็ถูกโยนไปโยนมา
สุดท้ายแค่รับเรื่องไว้ไม่มีการอายัดนะคะก็ต้องวิ่งหาสืบสวนหาข้อมูลเอง
จนตอนนี้เธอได้คืนมาแล้วนะคะหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
แต่ที่เหลือเจ้าของบัญชีปลายทางบอกหมดแล้วยอมติดคุกโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้เงินคืนสิคะ
ล่าสุดทีมข่าวก็ลงไปพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะไปตรวจสอบนะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวสาวนีคำพายอายุสี่สิบสี่ปี
เจ้าของบัญชีที่มีการโอนผิดโอนผิดเข้าเนี่ยค่ะ
บ้านปิดเงียบคุณนัทพงศ์ ปิดเงียบเหมือนเดิมฮะ
เจอคนเดียวคือนายบุญชูคำพายเป็นสามีอยู่ในบ้าน
พอทีมข่าวเคาะประตูบ้านก็ออกมาแต่ไม่พูดกับทีมข่าว
ตอบสั้นว่าภรรยาหนีไปอยู่ในเมืองแล้วติดต่อไม่ได้
แม่ค้าขายของชำในหมู่บ้านคุณสุวรรณาซึ่งอยู่บ้านติดติดกันเนี่ยค่ะ
บอกว่าปกติไม่ค่อยเห็นนะ
นานจะมาซื้อของสักทีนึงเขาก็ไม่ค่อยยุ่งสูงสิงกับใคร
เพียงแต่ว่าทำงานอยู่ในห้างในตัวเมืองบุรีรำครับ
ตัวเองเนี่ยคิดว่าถ้ามันมีเงินเข้ามาในบัญชีแบบไม่รู้อีโน่อีเหน่แบบนี้คงไม่กล้าใช้
แล้วก็จะโอนคืนเจ้าของเพราะไม่รู้ว่าเป็นเงินผิดกฎหมายหรือเปล่า
เราก็คืน เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนใช่ไหมเราคืนค่ะ
อันนี้สำหรับป้านะป้าคืน เพราะมันไม่ใช่เงินของเรา

ส่วนเจ้าของเงินที่โอนผิดค่ะคุณวิราวัลชวดพงศ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ตำรวจออกหมายเรียกแล้วนะคะ
ออกหมายเรียกนางสาวสาวนีครั้งที่หนึ่งแล้วส่งเอกสารไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเจ้าตัวยังยืนยันคำเดิมก็คือเขาต้องการแค่เงินคืนเท่านั้นไม่ได้อยากเป็นคดีความ
ถ้าเกิดมีการติดต่อขอเจรจาเขาพร้อมเลยค่ะที่จะเจรจาที่จะพูดคุยเพื่อให้เรื่องจบลงด้วยดี
เขาต้องการแค่เงินคืนนะคะจากยอดเงินที่โอนผิดบัญชีทั้งหมดเนี่ย สองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท
ตอนนี้เขาได้คืนมาแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เหลืออีก หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท
แล้วเธอขออีกอย่างหนึ่งบอกอยากให้ธนาคารออกมาเคลื่อนไหวหน่อย นะ อืม
ไม่งั้นเหมือนไม่รู้ไม่เหมือนไม่สนใจลูกค้าเลยสืบเธอก็สืบเองนะคะว่าเงินไปอยู่ที่บัญชีใครเนี่ยค่ะ ครับ